หนังใหญ่จัดเป็นการแสดงมหรสพเก่าแก่ของไทยที่เป็นการแสดงโดยใช้ตัวหนังขนาดใหญ่เป็นตัวละครที่มีผู้เชิดให้เกิดเป็นเงาบนจอมีการพากย์การเจรจาเพื่อดำเนินเรื่อง
มาเลิกรบกันเถิด รูปแบบการแสดงที่มีแบบแผนการแสดง และคนที่ต้องผ่านการฝึกฝน
การแสดงของหนังใหญ่ตั้งแต่ในอดีตจึงเป็นการแสดงในงานพระราชพิธีและงานสำคัญของแผ่นดินเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นในรั้วในวัง
ต่อมาภายหลังวัดได้มีบทบาทในการเข้ามาดูแลอุปถัมภ์สืบสารศิลปะแขนงนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน